แต่ว่าอีกที่หนึ่งอีกจังหวัดนะครับเดี๋ยวจะพาไปเมื่อสักครู่ลงใต้

จะไปอีสานกันบ้างนคร

ครราชศรีมา เดี๋ยวจะพาไปนี่เขาก็มีเรื่องราวความเชื่อ

เขามีกันทุกหัวแห่งเลยนะคุณ
นี่ค่ะเหนือกลางอีสานใต้มาหมด

นครราชศรีมานะครับไปดูต้นตะเคียนอายุกว่าร้อยปีที่ชาวบ้านโคกกระเบื้องอำเภอบ้านเหลี่ยมจังหวัดนครราชศรีมา
เขาพบอยู่ภายในคลองน้ำติดกับทุ่งนาหลังจากที่น้ำลดต่อก็ผุดแต่นี่น้ำลดตะเคียนผุด
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่ในตะเคียนเนี่ยนะครับจะโดนบันดาลให้โชค
โดยนางสมศรีบุญนอกชาวบ้านโคกกระเบื้องก็เล่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีคนในหมู่บ้าน ฝันว่ามีนางตะเคียนนะครับมาเข้าฝัน
อยากจะขึ้นจากน้ำเนื่องจากยมจมอยู่ใต้น้ำมานานหลายร้อยปีไม่เคยมีใครทำบุญให้
หลังจากน้ำในคลองก็แห้งขอดลดลงชาวบ้านก็พบกับต้นตะเคียนต้นนี้จริง
และแน่นอนว่าในวันแห่งความหวังแบบนี้คุณผู้ชมครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อหรือถ้าไม่เชื่อก็ต้องอย่าไปลบหลู่กัน
ต้นตะเคียนต้นนี้โผล่ออกมาให้โชคให้ลาบครับงานนี้เหล่าบรรดานักเสี่ยงโชค สายตัวเลขแบบนี้ไม่มีพลาดแล้วครับ
ก็นำดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ต้นตะเคียนเพื่อขอโชคลาภนำไปเสี่ยงดวงกันในวันนี้อย่างไรเสียเอามาให้ดูแบบนี้ก็บอกนะครับว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ชาวบ้านมากันหมดลูกเด็กเล็กแดงมากันหมดโอ้โห มาส่องหาเลขเด็ดที่โคราช